อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเป็นคลิปที่ถูกแชร์ในโซเชียล
มีหนุ่มคนหนึ่งเขาก็ขี่บิ๊กไบท์ไปถูกตำรวจจับ
เขาจ่ายเงินเป็นสวยให้กับตำรวจหนึ่งร้อยบาทแลกกับการไม่ถูกเขียนใบสั่ง
ทีนี้แน่นอนคุณผู้ชมพอเป็นคลิปมันก็ไม่พ้นสายตาในโลกโซเชียล
ตำรวจเองเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นผิดทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะฮะ

พฤติกรรมพฤติการนะฮะให้ใบ้ร้อยขนาดนั้น ก็ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเขาก็แชร์คลิปที่
หนุ่มบิ๊กไบท์จ่ายสวยให้กับตำรวจคนละหนึ่งร้อยบาทขณะที่ถูกจับเรื่องของความเร็วนะฮะ
ก็ขี่มาเร็วเหมือนกันบนถนนสายหนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมาก็มากันสองคนคนละคัน
บนถนนนะฮะพร้อมระบุข้อความว่ามันเป็นสิ่งที่เราพบจนชินชา
ตำรวจโคราชดุจริงกล้องสามตัวทำอะไรพี่เขาไม่ได้
พร้อมติดแฮสแท็กพับเล็กผ่านทุกด่าน อืมนะฮะ
หลังจากมีการแชร์คลิปนี้ไปแชร์คลิปนี้ไปนะฮะ
ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นจำนวนมากทั้งเรื่องของเขาเขียนว่า
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วไม่หมดไปเสียที
ก็ชี้ว่าตามกฎหมายกรณีนี้ความผิดก็มีทั้งคู่นะ
โดยมีทั้งผู้ที่เป็นผู้เสนอแล้วก็ผู้รับสวยก็คือทั้งตำรวจแล้วก็ทั้งคนขี่
ก็บอกว่าให้ความรู้ว่ากรณีของการเสนอให้สวยตำรวจ
ทางตำรวจเคยมีโครงการให้ตำรวจติดกล้องเพื่อตรวจจับคนที่เสนอเงินให้
โดยตำรวจจะได้เงินรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ เพื่อไขข้อข้องใจ
เรื่องนี้คุณผู้ชมนะฮะเรื่องของข้อกฎหมาย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ติดต่อไปยังพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญนะครับ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีการรับรายงานเข้ามาแต่เบื้องต้นในข้อกฎหมาย
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยผิดทั้งคู่เลย
ทั้งคนขี่บิ๊กไบท์ที่เป็นคนให้และตำรวจที่เป็นคนรับ
พร้อมฝากเตือนคนขี่รถขับรถทุกคน
คุณไม่ควรเสนอเงินให้กับตำรวจแทนใบสั่งเพราะถือว่าผิดกฎหมาย
คุณเองก็ผิดถ้ามีคลิปหลักฐานแบบนี้
และกรณีตำรวจรับสวยเอง

แต่ตำรวจเองก็กระทำความผิด
ก็จะมีการสอบสวนและลงโทษตามกฎหมายต่อไป
เหตุการณ์นี้ถึงแม้คนขี่เขาถ่ายคลิป

ตำรวจก็โดนเพราะตำรวจก็เป็นฝ่ายรับทั้งคู่เลย

บางทีเวลาเราด่านักการเมืองว่าทุจริตคอรัปชั่น

แม้ว่าเงินจะไม่เยอะแต่การกระทำเหมือนกัน